คือโดยเฉพาะลูกหลานผู้ที่สืบทอดมโนรา
คือมีทวดเนี่ยนะคะอายุร้อยสามปีเสียชีวิต
ลูกหลานเองก็จัดงานศพให้

เขาเชื่อว่าคุณทวดเนี่ยมาเข้าสิงลูกหลาน

ลูกหลานพากันรำมโนลาหน้าศพ

ที่ลูกหลาน

ก็เป็นความเชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณคุณทวดหรือเปล่า ค่ะ

ที่เขาโวยวายที่เราได้ยินเสียงอยู่เนี่ยคือดูอาการเขาผิดปกติอะค่ะ
ใช่แล้วมีจังหวะฟุบลงไปนั่นก็เป็นความเชื่อเหมือนกันว่าคุณทวดเนี่ยออกไปแล้ว
แต่ก็เหมือนมาให้พรนะคะอันนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานศพของคุณทวดอายุร้อยสามปี
ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในงานศพลูกหลานเนี่ยมาร่วมงานจำนวนมาก
มีการรำมโนราหน้าศพ แต่นี่เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะคะ
เมื่อคุณทวดที่เสียชีวิตไปและท่านก็เป็นครูโนราด้วย
สมัยมีชีวิตอยู่เนี่ยได้มาเข้าสิงอ่าตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ท่านเป็นครูโนลา และเมื่อท่านเสียไปก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ย
มาเข้าสิ่งลูกหลานในงานให้ลูกหลานเนี่ยมารำโนรา
อย่างภาพที่เห็นนะคะ คนที่ถูกสิงร่างก็ร่ายรำโนรา
ตามจังหวะเสียงเพลง เมื่อร่างที่สิงออกไปนะคะ
คนนั้นเนี่ยก็เมื่อร่างสิงห์เนี่ยออกไปปุ๊บนี่ล้มจังหวะล้มเลย
ล้มฟุบไปแบบไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะบางช่วงจะเห็นว่ามีหญิงสาวคนนึงนะคะ
เหมือนมีอะไรมาเสียงคล้ายกับงู นี่ เลื้อย ค่ะโอ้ โอ้โห
เลื้อยลงไปอยู่ที่พื้นดิน แล้วก็เลื้อยเข้าไปในบ้านด้วย ค่ะ
นะคะนี่จังหวะเนี้ยค่ะ คลิปนี้คนที่นำมาโพสต์เนี่ยนะคะ
เป็นลูกหลานของคุณทวดที่ไปร่วมงานศพตอนแรกเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องครูโนรานะ
แต่ทีนี้พอมาเจอกับตัวเองในงานคุณทวดเขาบอกเลยเชื่อ
เชื่อเลยค่ะว่านี่คือเรื่องของครูโนราที่มีการพูดสืบทอดต่อกันมา
หลายคนที่เป็นลูกหลานมโนรานะคะเขาจะเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้ นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะมาเข้าสิงจริงเพราะว่าเกิดขึ้นบ่อย
เมื่อทำพิธีไหว้ครูมโนราก็เหมือนกับว่าครูโนราเนี่ย
มาให้พรลูกหลาน อืมนี่แหละค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ